คะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าแหมมันเป็นเรื่องของเหมือนกับไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะไปตามยึดรถ ไปตามยึดรถก็คงอาจจะส่งไม่ครบไม่อะไรเนี่ย นะคะทีนี้ไม่รู้ยังไงอีท่าไหนคุณผู้ชมเคลียร์กันไม่ตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่องยิงกันเลยอะ แล้วสุดท้ายอะกลายเป็นฝั่งไฟแนนซ์ไปยิงเจ้าของค่ะ อือ ๆ ๆ โอ้โฮ ค่ะ

ษัทไฟแนนซ์ที่จะมายึดรถ ทีนี้ตอนนั้นเขาบอกว่าก็ยังดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอเริ่มเห็นเขาทะเลาะกันเลยเหมือนจะเข้าไปช่วยเจรจา ตอนนั้นผู้หญิงคือฝ่ายไฟแนนซ์คุณผู้ชมเอาให้ดีนะตัวละครมันเยอะ เขามากันสองคนทางไฟแนนซ์ที่มาสองคนมีผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง เขาบอกว่าเขาเห็นว่าฝั่งไฟแนค่ะ อ้อค่ะ นซ์ที่เป็นผู้หญิงอะขึ้นไปนั่งฝั่ง
ของในโต้งออกไป แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครเป็นคนส่งในโต้งไปโรงพยาบาล
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่อยู่แล้วตอนที่เขาออกมาที่เป็นไฟแนนซ์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงขับรถหลบหนีไปเรียบร้อยค่ะ
ส่วนรถกระบะของเขาเองเนี่ยพอเขาไปดูมันเหมือนมีคราบเลือดติดอยู่ตรงบันไดด้านข้าง
ถามว่าเขาก็เลยสันนิษฐานแบบนี้ว่าเป็นไปได้ว่าคือตัวในโต้งอาจจะวิ่งหนีมาที่รถของเขา
แล้วหลังจากนั้นมีคนนำส่งโรงพยาบาลให้ ทีนี้ตำรวจสภเมืองลพบุรีได้รับแจ้งเหตุใช่ไหมคะเขาก็ไปดูกันหน่อย
ไปดูปรากฏว่าไปเจอคราบเลือดแบบนี้ที่กำแพงแล้วก็มีบนทางเท้าด้วยนะ
รวมเนี่ยตรงเนี้ยแล้วยังไปเจอปลอกกระสุนปืนอีกเก้ามมตกอยู่สองปลอก แสดงว่ายิงไปสองนัดสิพี่บอค่ะ ค่ะ
นาทราบต่อมาว่าคนเจ็บสองคนเนี่ยก็คือนายพีรพัฒน์คำภูเวียอายุ ยี่สิบสาม และนายธีรพันธ์ค่ะหรือนายโต้ง
คนนี้คือคนที่อาการสาหัส แล้วมีคนส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวเราลงไปติดตามเรื่องนี้นะคะ
ตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่าตัวในโต้งคนที่โดนยิงสาหัสเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ตำรวจเลยนำศพเนี่ยส่งไปตรวจสอบค่ะที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนี่คือผู้เสียชีวิต จะเห็นว่าจังหวะเนี่ยคือเหมือนกับว่าเขาเหมือนเอามือ กุมอะใช่ เหมือนเอา อ้าว ค่ะ เขาโดนยิงแล้ว เขาเจ็บหลังแล้วไง เขาเอา มือไปกุมอยู่ข้างหลังอืม ค่ะมือกุมหลัง อะใช้ลักษณะเป็นมือไพ่หลังเอาไว้แล้วจับตรงบริเวณที่ตัวเองน่าจะโดนยิงนั่นแหละค่ะ ทางด้านของเจ้าของเจ้าของอะไรเป็น ค่ะ
เจ้าของรถคันที่ไฟแนนซ์จะมายึด คือในโต้งคือเขาก็เหมือนเป็นพนักงานของรถส่งน้ำที่นี่ตัวคุณพิชิตเนี่ยคือเจ้าของรถที่แท้จริง นะคะคุณพิชิตเขาบอกว่าตัวเขาเองเขาไปซื้อ ค่ะค่ะ
รถนะรถคันนี้ต่อมาอีกทีนึงสักสามปีแล้วแหละ
ซื้อมาในราคาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทแต่ยังไม่ได้โอนหรอก
ไอ้คำว่ายังไม่ได้โอนเดาว่าเป็นลักษณะของการโอนลอยพี่ปอ
แล้วหลังจากนั้นเขาบอกเขาก็ไม่สามารถติดต่อกับคนที่เอามาขายได้เลย
ก็ไม่รู้ด้วยนะคือตอนนั้นว่ารถเนี่ยคันนี้มันมีการติดไฟแนนซ์อะไรยังไง
ค่ะตำรวจบอกว่าอ่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเอารถไปตรวจดูก่อน
เพราะว่าที่รถมันมีรอยกระสุนปืนตรงประตูด้วย อืม
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยทั้งชายและหญิงที่คาดว่าคาดว่าน่าจะเป็นไฟ
ศรีอยุธยาแล้วนะ ตำรวจสภเมืองลพบุรีก็เลยไปรับตัวมาสอบสวนในพื้นที่
และหนึ่งในกลุ่มที่มาด้วยกันที่เป็นกลุ่มก่อเหตุก็คือนางสุรีวันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
แน่นอนว่าเจ้าตัวพอไปมอบตัวก็เข้าไปให้ปากคำ
เขาเล่าแบบนี้นะคะเธออ้างว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีการแสดงเอกสารให้เจ้าของรถดูแล้ว
ว่ารถคันนี้มันมีการค้างชำระแล้วมันติดเงินอยู่จริง
เธอก็เลยขึ้นไปนั่งอยู่บนรถค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยตัวคู่กรณีคือในโต้งนี่แหละ

สุดท้ายทำให้ตัวนายสัญญา
คนที่มาด้วยกันก็คือเป็นไฟแนนซ์เหมือนกันค่ะ
ผู้ชายอีกคนนึงเหมือนกับไม่พอใจ
เขาใช้คำว่าใช้ปืนยิงเพื่อเป็นการป้องกันตัว
ป้องกันตัวยังไงอีกฝ่ายเขาไม่ได้มีอาวุธนะเนอะ

และหลบหนีไปนะคะแล้วก็ไปมอบตัวนี่แหละค่ะอย่างที่เห็น
แล้วก็มีหลักฐานออกมาเป็นคลิปเนี่ยแหละนะ
เขาบอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้มันมีหลักฐานอื่นอีกด้วย
ยังไม่สามารถเปิดเผยได้เดี๋ยวยังไงก็จะต้องติดตามตัวนะคะ
ก็คือต้องมีการแจ้งข้อหากันต่อไป
แล้วก็ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดรอบบริเวณทั้งหมดอีกล่ะค่ะ
โอ้โหไปทวงรถนี่จำเป็นต้องพกอาวุธปืนกันไปด้วยเหรอ
อันนี้งงนะคือจะไปเป็นไฟแนนซ์ไปยึดรถทำไมถึงมีอาวุธ
แล้วมันถึงขั้นที่มันจะต้องฆ่าแกล้งกันยิงกันเลยจริงเหรอ?